มาแล้วครับข่าวที่คุณผู้ชมรอคอย
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ
วันนี้เอาหลักฐานมาบอกแล้วมาชี้บอกว่า
นี่คือขบวนการสร้างหลักฐานเท็จ
ในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แต่ตำรวจก็ออกมาบอกอีกมุมนึงบอกว่าจบแล้ว
เดี๋ยวจะแถลงปิดคดี ยี่สิบหก เมษายนนี้
มันจะยังไม่จบหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับ

นายอัจฉริยะเนี่ยครับแถลงข่าวเปิดหลักฐาน
บอกว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกจากท้ายเรือ
โดยนายวัชระไกรสอนเกรดจรัสคนนี้เป็นใครล่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาครับคุณผู้ชม

ที่ผ่านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตตอนสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที
วันเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ระบุว่า
ให้สังเกตแสงสว่างที่ท้ายเรือ
จะมีเงาเป็นจุดดำ
อัจฉริยะชี้บอกว่าเงานั่นแหละคือคุณแตงโม
ไปอยู่ท้ายเรือแค่สิบวินาทีแล้วเงานั้นหายไป
ถ้าวิเคราะห์จากภาพคุณแตงโมลุกขึ้นแล้วก็ยืน

มันก็เลยพาดเงาตรงนั้น ทำให้แสงมันหายไปใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คุณแตงโมน่าจะตกจากหัวเรือ
แล้วที่แซนให้การเท็จเนี่ยเป็นการบิดเบือนพญาหลักฐาน
มั่นใจว่าคดีนี้เป็นฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุครับ
เส้นผมเนี่ยเส้นผมที่พบท้ายเรือกับข้างเรือสามเส้น
ทำไมตรวจกันตั้งห้าครั้ง
แล้วยี่สิบหกกุมภาพันธ์ทำไมไม่มีใครเจอเส้นผมเลย
แต่มาเจอเอาหนึ่งมีนาคม
แล้วผลทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ออกมาบอกว่า

คุณอัจฉริยะถามว่าสร้างพยานหลักฐานเท็จทำไม

หากันขนาดนั้นเลยเหรอถึงจะมาเจอ
คุณอัจฉริยะบอกว่าเราก็เห็นภาพตรงท่าเรือที่คุณตังโมหวีผม

มันต้องมีหลุดออกมามันต้องอยู่ในเรือบ้างต้องมี
แต่ทำไมหาไม่เจอเลยแต่ไปเจอท้ายเรือ

แล้วบาดแผลที่ต้นขาเนี่ยคุณอัจฉริยะชี้ว่า

ลักษณะแผลเนี่ยคือต้องเป็นรอยตัดจากอะไรที่คมมาก
แล้วเห็นไหมว่าไม่มีรอยช้ำรอบแผลเลย
แล้วอะไรมันจะโดนแล้วเป็นอย่างนั้นได้บ้าง
มีดผ่าตัดฮะคัตเตอร์ครับกระจกหรือขวดแก้วแตก

แต่บาดแผลถ้าเกิดจากใบพัดเรือแล้วก็มันต้องลึก
แล้วมันต้องมีหลายแผลแล้วมันจะขนานกันเท่ากันเท่ากันเท่ากัน
อัจฉริยะยังกล่าวถึงกรณีที่ทนายเดชาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
โอ๊ยตำรวจจะปิดสำนวนแล้ว
อัจฉริยะคุณจะมาแถลงอะไรนะฮะแล้วถ้าแถลงแล้วไม่ใช่หลักฐานใหม่เนี่ย
คุณจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงทนายเดชาถามลอยไป
แต่ว่านายอัจฉริยะตอบกลับมาบอกว่ารู้ได้ยังไงว่าเขาปิดสำนวน
คุณอัจฉริยะบอกว่าเป็นวิศวกรมาสามสิบปีชำนาญมากกว่าหลายเท่า
เชื่อว่าหลักฐานของเขาเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในคดี
หากเป็นหลักฐานเท็จฟ้องมาเขาพร้อมจะรับผิดชอบ
ขึ้นนะครับ และอีกสิบวินาที น้องแตงโมเดินเข้าไปในเรือ นะผมมีให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวพี่มาดูได้ถ้าอยากดูผมให้ดูได้ นะ แต่ว่ามันเปิดโปรเจคเตอร์มันยังไม่สมบูรณ์ ผมยังไม่อยากให้ตำรวจดู แล้วผมจะเอาให้ดูเลยว่าการที่แตงโมตกหัวเรือเนี่ยใครเป็นผู้ทำนะครับ
แล้วผมบอกได้เลยว่าผมมีนะครับแพทย์นะครับแพทย์ชื่อดังของประเทศไทยนะครับ
สามารถยืนยันได้ว่าบาดแผลเนี่ยตกที่หัวเรือ
แล้วก็น้องแตงโมอยู่ตรงไหน
น้องแตงโมเนี่ยนะครับอยู่บนเรือนะครับ
ตลอดเลยไม่เคยได้อยู่ท้ายเรือ
คุณอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะจะไปแจ้งความดำเนินคดี
กับพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งทั้งหมด
ปล่อยให้มีการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ
แล้วสอดคล้องกับคำให้การกับคนบนเรือ
แล้ววันที่ยี่สิบหกเมษายนจะมีการแถลงแล้วเปิดหลักฐาน
เอ้า มันก็แถลงชนกับตำรวจเลยสิครับคุณผู้ชมฮะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าก็จะชนเลยค่ะวันเดียวกับที่มีการแถลงปิดคดีเลยล่ะ
แล้วมั่นใจด้วยว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม
เกิดจากความเมาและมีอารมณ์ทางเพศไม่ใช่อุบัติเหตุ
ต้องจับตาดูนะคะว่าจะมีการพลิกไปอีกจุดหนึ่งหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวลองฟังท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งนิดนึงนะฮะ
เป็นวันนัดหมายล่ะนะคะหลายๆท่านที่ตามคดีนี้มาก็คง
อยากจะฟังทั้งการแถลงปิดคดีของตำรวจแล้วก็การแถลงของคุณอัจฉริยะด้วย
โอ้โหนึกว่าวันนี้เข้มข้นแล้วยี่สิบหกเข้มข้นกว่านี้อีกฮะ
ส่วนความเคลื่อนไหววันนี้คุณเบิร์ตค่ะคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโม
เมื่อคืนเนี่ยคุณเบิร์ตได้โพสต์ภาพศักดิ์หมายเลขสิบสามนะคะ
นี่ค่ะรอยสักหมายเลขสิบสามซึ่งเป็นวันของคุณแตงโม
คุณกะติ๊บเป็นผู้ที่ศักดิ์ให้นะคะเนี่ยค่ะคือคุณเบิร์ตโพสต์ภาพนี้ลงในไอจี
ตอนที่คุณกะติ๊บชวันกรกำลังสักลายหมายเลข๑๒
ซึ่งเป็นเลขวันเกิดของคุณแตงโมนะคะศักดิ์อยู่ที่หัวไหล่ด้านขวา
แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าขอบคุณนะถ้าถ้าว่ากันง่ายก็คือขอบคุณนะนะคะ
ทำไมคุณเบิร์ตถึงต้องศักดิ์กับคุณกะติ๊บเพราะว่าตอนที่คุณแตงโมยังมีชีวิตเนี่ย
เคยบอกคุณกะติ๊บว่าอยากให้คุณกะติ๊บศักดิ์ให้แล้วก่อนหน้านี้คุณกะติ๊บเอง
ก็เคยบอกกับคุณเบิร์ตว่าถ้าหากว่าคุณเบิร์ตอยากศักดิ
ก็จะทำให้เหมือนกับที่แตงโมอยากให้ทำเนี่ยค่ะคุณเบิร์ตก็นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหว
คุณเบิร์ตไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเท่าไหร่นะคะนี่เป็นความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งของคุณเบิร์ต
แล้วก็โพสต์ลงไอจีค่ะ